ศึกยอดมวยไทยรัฐก็ยังมีอยู่ต่อไป
ในปีนี้แล้ว ก็ชกกันทุกสัปดาห์อยู่แล้ว นะครับอ่า ครับ

คู่มวยก็ประกบกันมาเรียบร้อยนะครับ

มีข่าวมาตลอดสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ

คู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แดนบูรพาเล็ก
สขเล็กเขตทวีวัฒนา
ก็เจอกับเด่นชุมพรมราชพัฒน์

แล้วคู่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ

นะครับอันนี้เนี่ยได้น้ำหนักมาหนึ่งปอนด์

มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์นะครับ
แล้วคู่สี่คู่เอกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด

ขณะที่กล้องนครบานสกิจรุ่งโรศ

ในรุ่นหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์

แล้วก็คู่ที่หก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์

คู่มวยเนี่ยอ่านกันไปเนี่ยก็ยังไม่ดูเด็ดเผ็ดมัน
เท่ากับสองคู่พ่อลูก

คือว่าจริงเขาไม่ใช่พ่อลูกหรอก

มีมวยดีมวยเด็ดชี้ให้โดนแน่นอน

สวัสดีปีใหม่พี่ชัยด้วย สวัสดีครับปีใหม่
สองห้าห้าเก้า ครับ ครับผมสวัสดีแฟนเอ่อปีใหม่แฟนๆหมัดมวยทางบ้านด้วยนะครับอะ

คู่เอกนำรายการวันนี้เป็นทางด้านของไข่หวาน

คู่นี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ
มุมน้ำเงิน ครับ ต่อให้

ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาครับ
วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ

ส่วนคู่รองนะครับมีปัญหาเล็กน้อยเมื่อเช้า
มาแทนนะครับจะชกกับโชชัยปสวโชธหรือว่าเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นฉลามศึกสขวนิช
นะครับคู่นี้ชกกันพิกัด ร้อยสามสิบสอง ต่อ ร้อยสามสิบเอ็ด อะต่อให้หนึ่งปอนด์ ครับ ร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับ ครับ
โชติชัยในมวยจังหวะฝีมือครับ การเตรียมตัวดีกว่า ครับผม อ่า
คู่ชกนี่เพิ่งมารู้ตัวเมื่อเช้าเอง การเตรียมตัวสู้ไม่ได้ ครับ
เนี่ยครับดูไว้ที่ครับโชติชัยหรือฉลามศึกครับ อ่าชอบมวยในรายการนะครับไปที่ฉลามศึก
ครับเคยชกกันมาที่เวทีมวยราชดำเนินเหมือนกันครับ ทางด้านเดอวิน ครับผม
วันนี้ก็จะย้ำชัยครับย้ำชัยเอาชนะเพชรเกียงไกรอีกครั้งครับ

ก็ดูไปที่แดนบุรพาเล็กครับ
จะเป็นฝ่ายย้ำชัยเอาชนะอีกเป็นครั้งที่
สามครับเขาชกกันมาสองครั้งแล้วครับ
ครับผมทั้งหมดก็เป็นข้อมูลแล้วก็ทีเด็ด
อย่าลืมนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรี

ก็มีข้อมูล ในเวลาสั้นนะครับก็น่าจะทำให้คุณผู้ชมนั้นดูมวยสนุกมากขึ้นแล้วกันนะครับ
ว่าใครเป็นต่อคนไหนเนี่ยดูน่าจะมีโอกาสที่จะชนะมากกว่ากัน
ก็ติดตามกันได้นะครับหลังจากจบรายการของเราครับ
ค่ะในช่วงท้ายของรายการเน้นย้ำคำถามประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
ที่ถามว่าคิดว่าเมซี่เจชนาทิพย์สงกระสินกัปตันทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
มีจุดเด่นอะไรบ้างที่จะสามารถพานักเตะทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ
คิดว่ามีอะไรลิสต์เข้ามาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะอะไรด้วยก็ได้
กติกาเหมือนเดิมค่ะกดไลค์กดแชร์ตอบคำถามใต้ภาพนะคะ
ส่วนของรางวัลก็คือที่พีชชี่กับพี่เจถืออยู่ตอนนี้เลยภาพตัดเข้ามาแล้ว
นี่เลยค่ะคือโปสเตอร์นะคะของซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมือง
พร้อมกับคำอวยพรเขียนว่าไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โชคดีปีใหม่
พร้อมด้วยลายเซ็นซิโก้ค่ะมีทั้งหมดสามใบด้วยกันโปสเตอร์อันนี้นะคะ
ก็สำหรับผู้โชคดี สาม คนที่ตอบคำถามร่วมสนุกกับรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ค่ะ
ใส่กรอบที่บ้านสวยๆนะครับ ขนาดเนี่ยโหเนี่ยครับ
ประมาณถ้าตั้งกับตั้งกับพื้นเนี่ยก็ประมาณเอวได้อะค่อนข้างสูง ยี่สิบคูณสามสิบ นะครับ ก็
ถ้าใครอยากได้เป็นเจ้าของก็ตอบคำถามเข้ามากันเยอะค่ะคำถามไม่ยาก

ทั้งหมดนี้ก็คือรายการไทยรัฐทีวีในวันนี้นะครับ

ทางรายการก็จะมีข้อมูลนำเสนอในทุกสัปดาห์